สวัสดี ค่ะคุณชนะสวัสดีค่ะ มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสาครับ วันนี้นะครับเรื่องแรกที่ต้องพูดถึงการเรื่องของการปรับสูตรในการฉีดวัคซีนสองเข็มใช่ไหม คือของไทยเรามีการปรับสูตรนะครับเป็นข่าวมาแล้วแหละเชื่อว่าหลายๆคนได้ตามกันนะครับเห็นบอกว่าเข็มแรกเนี่ยเป็นซีโนแวคแล้ว ปรับสูตรด้วยการฉีดเข็มที่สองเป็นแอสตราเซเนกา ใช่ค่ะ ฉีด กันเยอะ ใช่ค่ะมีหลายมุมนะคะวันนี้ก็คงจะต้องอัปเดตกัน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

ก็ประมาณสักพันสองร้อยคน ก็คือเขาได้ผลว่าจาก หนึ่งพันสองร้อย คนเนี่ย อ่าเยอะนะ
ไม่มีอาการข้างเคียงที่รุนแรงแล้วก็ผู้ที่รับวัคซีนสลับสูตรดังกล่าวเนี่ย
ข้อมูลเขาบ่งชี้ว่าถือว่าปลอดภัยเขาก็เลยนำมาปรับสูตรใช้
แล้วก็ลองใช้ในประเทศไทยซึ่งเตรียมจะทำการใช้กันแล้ว ค่ะ
อาจจะด้วยหลายปัจจัยทั้งเรื่องของจำนวนหรือปริมาณของวัคซีน
ก็แล้วแต่หรือว่าการปรับไปตามสายพันธุ์ของโควิดที่รุนแรงขึ้น
คือผมไปลองเปิดดูแล้วก็ลองอ่านข่าวย้อนดูนะครับ
อังกฤษเนี่ยเขาก็มีผลวิจัยอยู่เหมือนกัน
เรื่องของการฉีดวัคซีนแบบสลับยี่ห้อ
คือในหลายประเทศนะครับเขามีการปรับสูตรแบบนี้จริง
แล้วก็ยังเป็นการรวบรวมข้อมูลกันอยู่
ซึ่งไทยเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ลองทำแบบนี้
ใช่ค่ะก็เรียกว่าปรับไปตามสถานการณ์
เพราะสายพันธุ์ของโควิดมันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยด้วยเหมือนกัน
เอาเรื่องนี้เป็นว่าทำใจร่มไว้
แล้วขอให้ได้ฉีดวัคซีนกันก่อนน่าจะปลอดภัยที่สุด
มากันที่เรื่องต่อจากเมื่อวานนะครับ
ว่าจะทำการปลดล็อกให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ

แล้วสามารถเอาไปตรวจเองที่บ้านได้นะครับ

ประกาศแล้วนะคะว่าประชาชนสามารถที่จะ
หาซื้อชุดตรวจโควิดมาตรวจเองได้ที่บ้านค่ะ

เพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าว่า

เฉพาะสถานพยาบาลใช้ชุดตรวจดังกล่าวได้
แต่ตอนนี้ปลดล็อกให้ประชาชนสามารถ
ซื้อไปตรวจเองที่บ้านพักได้แล้วนะครับ
โดยจะขายผ่านทางร้านขายยา

และคลินิกเทคนิคการแพทย์เท่านั้น

ต้องมาจากผู้ได้รับการอนุมาตร

ผลเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นบวกก็คือติดโควิดเนี่ยก็สามารถติดต่อคลินิกใกล้บ้านเพื่อทดสอบแบบสวอปซ้ำ
เพื่อที่จะเข้ารับการรักษาตามระบบต่อไป
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นการตรวจล่วงหน้าก่อนนะคะ
ตอนนี้มีสามจุดด้วยกันแล้วก็แต่ละจุดตรวจได้สามพันรายต่อวัน
มาดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมจุดแรกที่สนามกีฬาทูปะเตมีกองทัพอากาศนะคะที่ปฐุมธานี
จุดที่สองสนามราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพ
จุดที่สามคือลานจอดรถชั้นห้าอาคารบีศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ
ส่วนจุดตรวจสนามฟุตบอลกองพลปตอ กองพลทหารปืนใหญ่ ต่อสู้อากาศยานเกียรติกาย
จะเริ่มตรวจวันพรุ่งนี้สิบสี่กรกฎาคมเป็นต้นไปก็รับวันละ สามพัน คนเหมือนกัน
ซึ่งเขาก็จะเปิดให้แต่ให้ตรวจตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าจนกว่าจะครบจำนวนแล้วค่ะ
และถ้าหากว่าตรวจแล้วนะใครมีผลเป็นบวกก็จะต้องไปติดต่อคลินิกชุมชนอบอุ่น
เพื่อที่จะดูแลที่บ้านหรือที่ชุมชนต่อไปอันนี้ก็เป็นการดูแลในอีกระยะหนึ่งนะคะ
หลังจากที่มีปัญหาเรื่องการตรวจเนี่ยหาที่ตรวจยากบ้างเอ่ยคิวไม่ทันบ้างเอ่ย
ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการออกมาช่วยเหลือนะคะ
ครับเอาล่ะคุณผู้ชมฮะยังส่งข้อความไลน์กันมาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ
แล้วช่วงนี้ยังไงซะเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียว ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อย
โวยวายลั่นสนั่นร้านเลยค่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ
ช่วงหน้ากลับมาตามต่อแบบชัด

คู่กัดสะบัดข่าว

ในช่วงสะบัดมุกกระตุกต่อมหายามบ่ายๆแบบนี้นะครับ
เพราะเราอยากเห็นคนไทยยิ้มได้ครับ
ในช่วงโควิดสิบเก้าระบาดแบบนี้
เขาให้ซื้อของได้อย่างเดียว

ก็ยังว่าเขาให้ซื้ออย่างเดียว

ที่ร้านให้ซื้ออย่างเดียว
ซื้อมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ
แล้วแม่ค้าบอกเจ้าติซื้อได้อย่างเดียวนะ
เฮ้ย เขาเสียเวลาใส่มาบอกข่อย
ลูกค้ากูเต็มร้านอยู่

ว่าแต่ที่ร้านเขาเขียนว่ายังไงล่ะครับ
ถึงซื้อมาแค่ถุงเดียว
นชาติอยากรู้จริง เอากลับบ้านได้อย่าง
เดียว เอากลับบ้านได้อย่างเดียว ฮะ โอ้ยเนาะ อ๋อ เอากลับบ้านได้อย่างเดียวนี่เอง

ก็ทำตามที่เขียนบอกแล้วนะเอากลับบ้านได้อย่างเดียว ไปพลาดมองไหน โอ้ยเนาะ หงึดไล่วะ ยุ่งยากนะทุกวัน เออ เออ ไปดูอีกร้านครับในยุคโควิด สิบเก้า ระบาดแบบนี้ร้านอาหารต้องเขียนป้ายบอกคุณลูกค้าแบบนี้ล่ะครับ
เอาขาหมูชุดหนึ่งครับ ได้ได้ได้ ได้ละ
ใส่ถุงกลับไปกินที่บ้านก็ปลอดภัยดีครับ
งดนั่งรับทานเหรอครับ ใช่ผมเพิ่งประกาศเมื่อคืนวาน อ๋อ
ตามนโยบายเปิดร้านได้แต่ห้ามนั่งกินที่ร้านครับ
กลับไปกินที่บ้านป้องกันไว้ก่อนครับจะได้ปลอดภัย
ไม่ให้นั่ง นอน
ดูมีเรื่องอีกแล้ว
แม้เจ้าของร้านก็ไม่ยอมเขียนป้ายงดนอนรับประทาน

อย่างที่บอกนะครับช่วงนี้โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดออกจากบ้าน
อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ
และถ้าไปเจอป้ายห้ามนั่งรับประทาน
นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะนอนกินได้นะครับ
ดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอ

เออนะเป็นคนสู้อย่างนี้แหละ

ก็เลยนอนทานซะเลยนอนทานมันซะเลย
ทำไมพี่ไม่กลิ้งไปแล้วทานไปด้วยล่ะครับ

บิด คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวหนึ่งนะครับ
โอ้โหเป็นคลิปที่หลายคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเนาะ

คือเรื่องของเรื่องนะครับพนักงานรับส่งอาหารนะครับ
คุยเสียงดังเลยลักษณะเหมือนว่ามีอารมณ์โมโหกับพนักงานร้านอาหารร้านหนึ่ง
ใช่ ไปดูซิว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงครับ
ศัพท์คุณร่วงอะ ขอโทษอะไรเรา ไม่มันมีสิทธิ์อะไรที่มามาเถียงผมอย่างนี้เนี่ยแล้วมันเป็นอะไร ไม่แล้วมันเป็นยังไงเล่า ทำไมอะก็ผมที่ดูโทรศัพท์ผมร่วงอะแล้วโทรศัพท์ผมเป็นอะไรไปเป็นยังไง อ้าว
อารมณ์มาเต็มเลยนะครับพนักงานรับส่งอาหารคนนี้เหมือนกับว่าออกอาการไม่ค่อยพอใจพนักงานร้านอาหารแห่งหนึ่ง
เหมือนประมาณว่าคือในมุมของคนส่งอาหารนะประมาณว่าเอ๊ะไม่สนใจที่จะรับออเดอร์ของเขาหรือเปล่า
แล้วก็จัดสินค้าให้เขาเนี่ยไม่ครบ ได้ยินที่เขาพูดไงว่าโทรศัพท์ล่วงโทรศัพท์หล่น เกี่ยวกับเรื่องของโทรศัพท์ที่ล่วงที่หล่นอะไรแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ โอ้โหเหมือนกับว่าอารมณ์ไม่ดีเลยครับแต่ยังยังมีบางอย่างที่ดีตรงที่ว่ายังไม่ได้มีการลงไม้ลงมือกันนะ
แค่ทะเลาะกันแบบนี้ก็ตกใจมากแล้วนะคุณชนะครับเรื่องนี้นะคะหนุ่มรายเดอร์คนในคลิปเนี่ย
ไปตะโกนใส่พนักงานร้านอาหารแบบนั้นเนี่ยเขาให้เหตุผลว่า
คือตอนที่ไปแจ้งรหัสและแจ้งยอดตามออเดอร์พนักงานเนี่ยดูแค่รหัส
ดูสองครั้งแล้วก็ไม่ยอมดูเนื้องานดูออเดอร์รายละเอียดที่ลูกค้าสั่งว่าครบหรือเปล่า
ก็เลยโกรธจนควบคุมอารมณ์ไม่ได้ก็ออกมาขอโทษพนักงานย้อนหลังนี่แหละ
แต่เขาก็รู้สึกน้อยใจนิดนึงว่าแหมทำโทรศัพท์เขาหล่นคำขอโทษยังไม่มีเลย

แต่ว่าเรายังไม่ได้คุยกับทางฝั่งพนักงานร้านอาหารนะคุณชนะ
เพราะอีกฝั่งที่ยืนพูดคุยเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงนะ
เขาก็พยายามเรียกว่าใจเย็น

ยังไงรายเดอร์ก็ต้องทำงานร่วมกับพนักงานร้านอาหาร
พนักงานร้านอาหารช่วงนี้ก็ต้องพึ่งพี่รายเดอร์แหละ
จริงก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันอะ
ใช่นะคะแล้วถ้าพวกเราผู้บริโภค
ไม่มีทั้งรายเดอร์ไม่มีทั้งร้านอาหารก็ลำบากเหมือนกัน
ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายแล้วกันนะคะ
ไปดูเรื่องราวของสาวคลุ้มคลั่งบ้างคุณผู้ชม
งานนี้บอกอารวาสกลางถนนเลยนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปหาแฟน

อ้าวตกลงจะไปหาใครแล้วทำไมอารวาส

เฮ่ยนี่คือเราไม่ได้ผิด
เราไม่ผิด
เราไม่ผิด หนูไม่
ไปนี่ไปนี่ไปนี่ ไปนี่ไปนี่ไปนี่
มีทั้งกู้ภัยทั้งคุณตำรวจดูชุลมุนเลยนะ

ท้ายที่สุดนะคะตำรวจกับกู้ภัยก็เข้าคุมตัวเธอคนนี้ได้
เธอคือนางสาวสุจิตราสุพรรณอายุยี่สิบห้าปีค่ะแต่กว่าจะจับตัวคุมตัวล็อกตัวเธอได้ก็ทุรักทุเลอยู่ไม่น้อย
เพราะว่าเธอก็ดิ้นรนขัดขืนไม่ยอมให้คุมตัวง่าย
ถามว่านางสาวสุจิตราทำไมถึงคุ้มคลั่งแล้วอยู่ที่ไหนเธอเนี่ยเกิดอาการคุ้มคลั่งแล้วอารวาสไปทั่วอยู่บริเวณถนน
แล้วก็เดินไปกลางถนนจะให้รถชนด้วยคุณชนะ ถนนที่ว่านี่คือถนนสายตราดแหลมงอบหน้าปั๊มน้ำมันเอกสินชนตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองตราดนะคะ ครับ
คือทางเจ้าหน้าที่เขาลองสอบถามช่วงแรกนะครับเธอบอกว่าจะไปหาแฟนที่ตำบลหนองเสม็ด
แต่หลังจากสอบไปสักพักพูดคุยไปอีกสักพักหนึ่ง เธอเปลี่ยนไปบอกว่าอ้าว ตอนแรกจะไปหาแฟน
พอคุยอีกทีบอกจะไปหาพี่ที่บ้านไร่ป่าตำบลเนินทรายงงครับคือเหมือนกับว่าคุยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วอะ
แล้วระหว่างที่ควบคุมตัวอยู่นะครับนางสาวสุจิตรามีอาการขัดขืนเนี่ยเหมือนกับว่ากลัวแล้วก็ลักษณะ
เหมือนแบบว่าเฮ้ยไม่ไว้ใจใครเลยอะแล้วดูสิครับจะเดินไปทางไปกลางถนนอีกแล้ว
หลายคนเขาก็เป็นห่วงไงทีนี้ก็เจรจากันอยู่นานประมาณสักครึ่งชั่วโมงตำรวจเลยมา
กู้ภัยเอางี้บอกพี่พี่พาตัวขึ้นรถก่อนแล้วกันไปสงบสติอารมณ์ก่อนที่สถานีตำรวจภูทรเมืองตราดครับ
ทีนี้ไปถามคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นะเขาก็เล่าให้ทางทีมข่าวเราฟังเหมือนกัน
ใช่ฮะเขาก็บอกนะครับคนที่อยู่ในจุดที่เกิดเหตุตรงนี้
บอกว่าตัวเขาเนี่ยขับรถมาจากตัวเมืองตราดกำลังมุ่งหน้าไปยังตำบลหนองเสม็ด
เมื่อมาถึงที่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันเอกสินชนเนี่ยอยู่ก็มีผู้หญิงคนนี้
กระโดดมาขวางหน้ารถ แต่ยังดีที่หากรถหลบทัน
ก็เดินไปข้างหลังรถนะครับแล้วก็กระโดดใส่หน้ารถคันที่ขับตามหลังมาอีก อุ้ยเธอทำไมใจกล้าขนาดนั้น ยังไงฮะ เท่านั้นไม่พอ เดินไปคร่อมรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่ริมถนน
ทำท่าเหมือนจะขับมอเตอร์ไซค์ออกไปอะ ทีนี้ต้องควบคุมตัวแล้วเพราะลักษณะเหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องนะ เนี่ยพี่คนนี้ที่เล่าให้ฟังอะครับ โอ้โห ค่ะจริงๆค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคุณผู้ชมตำรวจเองก็ได้คุมตัวเธอคนนี้ไป
ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดให้สงบ สติอารมณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงสืบสวนสอบสวนถามหาที่มาที่ไปได้แล้วก็คงพากลับบ้านแหละ นะคะตอนนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะอาการอะไรยังไงก็ตามนะคุณผู้ชมก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทีนี้อืมครับ อืม
คุณผู้ชมค่ะเปลี่ยนบรรยากาศมาคุยเรื่องในบ้านกันหน่อย

คุณผู้ชมเขาชอบดูอยู่แล้วเรื่องแบบนี้
ผมเองก็ชอบดูงั้นเราดูไปด้วยกันนะ
เออเป็นเวลายามบ่ายพูดคุยเรื่องสบายกัน
เวลาคุณภรรยาไปตลาด
จะไปซื้อของให้คุณสามีมาทานที่บ้าน

บ้านนี้เขาซื้ออะไรมาฝากกันไปดูกันค่ะ

ไม่รู้ใจเลย มันชอบอะไร
ไม่ได้ชอบสับปะรดชอบทุเรียน

ผมจะบอกให้คำว่าแฟนเก่านี่นะ

เจ็บหัวเนี่ยไม่ได้เจ็บใจนะเจ็บหัวเนี่ย

ขนาดเขาพูดเบาไม่เห็นรู้ใจเหมือนแฟนเก่า

คุณชนะคะคุณจะบังอาจพูดต่อหน้าแฟนใหม่
แฟนปัจจุบันคนล่าสุดได้อย่างไร
ผมไม่เคยพูดอย่างนั้นเลยครับอันนี้ผมพูดไว้ก่อนนะ
ออกตัวร้อนตัวใช่ไหมคุณชนะ

อย่าเพิ่งร้อนตัวแล้วก็อย่าเผลอไปพูดแบบนี้นะคุณชนะ
ไม่อย่างนั้นคุณจะเจ็บตัวนะ

สิ่งที่ภรรยาหรือเมียคุณซื้อมาให้เท่าไหร่
คุณก็ต้องยิ้มไว้แล้วก็ต้องขอบคุณ
ขอบคุณจัดที่รัก ขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่างนั้นแหละแล้วเรื่องจะสงบสุขทุกอย่าง
จริงนะ โอ้ย ไม่รู้เคลียร์กันได้หรือยัง
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับสถานการณ์โควิดที่มันระบาดแบบนี้
แบบนี้สวมใส่กันเถอะครับ บางคนก็แนะนำบอกว่าเอ๊ะอันเดียวมันพอไหม ต้องใส่ค่ะ
ก็ต้องใส่ซ้อนกันก็มีเหมือนกัน แต่เนี่ยผู้ปกครองเขาคงห่วงลูกห่วงหลาน ใช่ค่ะ
ห่วงเด็กคนนี้มากก็เลยจัดให้แบบนี้ครับ อุ้ยเอาแมสมากี่อันเนี่ยวันนี้ สี่อัน
ใส่พร้อมกันสี่อันเลยเหรอลูก แม่ให้เอามาใส่ใช่ไหม แล้วทำไมหนูไม่ใส่อะ ค่ะ อีกสักก็ไม่ใส่ไง ใส่หมดนี่แหละ อ๋อใส่เลยใส่ตอนนี้เลยใส่เลย ใส่หมดสิใส่ให้ดูหน่อยเร็ว ใส่เร็วก็ไปเลยใส่เร็วก็ไปเลย โอ้โห

ใส่เป็นหน้ากากเลยทีเดียว
อันสี่อันซ้อนงี้เลยเหรอ แต่จะบอกให้ ปิดหน้าปิดตาหมดเลยลูก
สี่อันนี้สำหรับน้องเขามันปิดหน้าใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเอามาให้ผมใช้อะ
เออ พอดีเลยถ้าสี่อันมาพอดีหน้าผม เป็นไง หน้าพอดี
เพราะหน้าผมใหญ่ ยอมรับยอมรับตัวเองคือเล่นก่อนกลัวดิฉันจะเล่นคุณใช่ไหมถูกต้อง
เออแต่ว่ายังไง แต่ยังไงซะผมฝากไปยังผู้ปกครองผมเข้าใจ
บางทีเป็นห่วงลูกหลานนะเนาะแต่เอาแต่แบบพอดีคือเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ย
สก็คือหน้ากากอนามัยสำหรับเด็กเขาเริ่มมีผลิตมาแล้ว
เหมาะกับใบหน้าขนาดพอดีพอดีแล้วคุณแม่ให้พกมาสี่อันก็จริงลูก
มันอาจจะทำให้หนูเกิดอุบัติเหตุได้มากกว่าจะติดโควิดนะลูกนะ
เออก็คงเป็นความไร้เดียงสาของเด็กยังไงฝากผู้ใหญ่ดูแลต่อด้วยค่ะ
ไปดูเรื่องของการทำบุญกันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวในยุคนี้มันมีการทำบุญแบบใหม่มากมาย
ไปดูอีกหนึ่งนวัตกรรมโอ้โหบอกเลยว่าเป็นการทำบุญตักบาทแบบล้ำ

ที่ แจ่ม เจ๋ง ของพระสงฆ์วัดจันนิรมิตตำบลสารแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
โอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะแทบจะเรียกว่าโบกมือกวักควักมือเรียกนิมนต์พระสงฆ์ให้มา
ใส่บาทแทบจะไม่ทันแต่ต้องบอกนะว่าเหตุผลที่พระท่านดัดแปลงรถเข็นแบบนี้ก็เพราะว่า
หลวงพ่อเนี่ยท่านต้องเดินเท้ารับบิณฑบาตแล้วก็ต้องมีรถเข็นเพื่อรับสิ่งของที่ชาวบ้านเนี่ยใส่ของบิณฑบาตทุกวัน
มันเยอะ แล้วเดินไกลด้วยไงคุณชนะ มันหนักนะ
มันช่วงโควิดแบบนี้ค่ะแล้วทำยังไงก็ต้องหาวิธีแล้วค่ะ
ท่านเองก็ดัดแปลงรถเข็นนะครับพร้อมติดตั้งอุปกรณ์สกูตเตอร์ไฟฟ้า
ในการออกบินทบาทเอ๊ะหลวงพ่อหลวงพ่อ
ช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับพอทำแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็พอดีว่าวัดมันอยู่ไกลครับเพราะว่า พระก็เดินทุกวันทุกวัน
ก็ปวดขาปวดเข่าเหมือนกันก็อาศัยรถคันนี้นะ
ช่วยเบาแรงหน่อย เวลาเจอเขาได้ของหนักเขาจะได้ไม่เข็นไม่หนัก
อย่างนี้ พอพอดีก็ได้รถที่เบาแรงหน่อยอะไรหน่อย
ก็ บรรเทาแข้งขาก็เบาขึ้นหน่อยก็ไม่ค่อยปวดค่อยเจ็บเท่าไหร่
นี่เป็นรถไฟฟ้าครับใช้มอเตอร์ โอ้สาธุ เจ้าค่ะ
มาบินทบาทตอนเช้าก็โอเค นะ แต่ ท่านครับ สบายอกสบายใจ
อะไรอย่างเงี้ย ใจไม่ดีครับ
ใช่ไหมบางที่เอาจากชนบทบางพระบางท่านท่านออกบินทบาท
ก็ อื มาอย่างเงี้ย ญาติโยม โอ้โห

กระเจิงกลับบ้านไปแล้วอย่างนั้นก็อาจจะตกใจได้
แต่ถ้ามาสว่างอย่างนี้สาธุ สบายใจจ้า สบายใจ
อนุโมทนากับทุกคนด้วยแล้วก็อนุโมทนากับไอเดียดีแบบนี้

ไม่ทันแล้วค่ะ
เอาไปดูเรื่องราวของการฉีดวัคซีนหน่อยเราต้องพูดเรื่องนี้กันแหละ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องให้ความสำคัญนะคะ
แต่ว่าตอนนี้มีข่าวบอกว่าให้จองวัคซีนโมเดอร์น่าได้แล้วใช่ไหม

เข็มละประมาณ๑๕๐๐บาทว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่ที่จังหวัดนี้คุณผู้ชมที่ปราจีนบุรีนะฮะ
มีคลินิกคลินิกหนึ่งเนี่ยเขาออกมาบอกว่าจะให้ประชาชนฉีดวัคซีนได้แล้วนะ

แล้วคุณทำแบบนี้ได้ไงแปลว่าหลอกลวงหรือเปล่าวัคซีนปลอมหรือเปล่าไปดูกันหน่อยค่ะ
เป็นใบรับรองการฉีดวัคซีนตัวไหนนะคะ
นี่ไง หนูไม่
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนหนูอ่านไม่ออกหนูอ่านไม่ออกตอนนี้

หนูหนูสงสัยเรื่องของว่าว่าว่าอ่ามันวัคซีนมันมีทั้งหมดกี่ตัว
โอ้ก็เยอะอยู่นะ
แต่ว่าตัวนี้คือตัวที่ดีที่สุดเนาะ
สหรัฐอเมริกาดีที่สุดละ
เพราะนี่มันเอามาแบบจำกัดให้คนที่เขาต้องไปเดินทางไปอะไรซึ่งถือใบนี้ไปไปไหนก็ได้
ใช่ใช่เพราะว่าแฟนหนูขับรถตู้อะค่ะ จะต้องใช้ใบนี้ในการผ่านผ่านทาง

แล้วมีทั้งชื่อมีทุกอย่าง วันวัน

เพราะนักศึกษาแพทย์เขาก็พกใบนี้
ผู้ไปฉีดเขาก็แอบถ่ายคลิปเอาไว้ไง
แล้วบรรยากาศเป็น แต่บรรยากาศที่นี่นะคะคือคลินิก
คลินิกแห่งนี้มีครอบครัวหนึ่งก็คือมากันสี่คนพ่อแม่ลูกชายสองคน
อายุสิบขวบกับห้าขวบก็กำลังมาฉีดวัคซีนนี่แหละ
ก็เป็นไปตามข่าวที่ที่เราได้ทราบกันมาถูกไหมแต่ทีนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ได้เห็นคลิปนี้
ก็เลยไปพบกับคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เธอเล่าให้ฟังนะบอกว่าตัวเธอได้รับการชักชวนจากเพื่อนบ้าน
คือเอาพูดตรงตอนนี้เขาให้จองอย่างเดียว ให้จองอย่างเดียวบางคนก็จองไม่ทัน
มีตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนี่มันจะมาเข้ามาฉีดได้ยังไง
เธอก็เลยเริ่มหาข้อมูลแล้วก็เดินทางมาที่คลินิกนี้นะคะ
มาแล้วก็มาสอบถามกับเจ้าหน้าที่นะฮะ
สอบถามกับเจ้าหน้าที่แต่ปรากฏว่าขอดูบรรจุพันธุ์หน่อย

เหมือนว่าวัคซีนมันอยู่ในหลอดเข็มฉีดยาแล้ว
ใช่ แล้วมันอยู่ในกล่องพลาสติกด้วย
คือพอเปิดฝามาก็หยิบออกมาเห็นเนี่ย
เฮ้ยมันดูแล้วแปลก
เออมันไม่มีฉลากที่ถูกต้องหรือขวดที่ตรวจสอบได้แล้วก็
ที่การมาฉีดวัคซีนไม่มีการวัดความดันอะไรเลย
นะหยิบมาก็มาฉีดฉีดเลยว่างั้นเถอะ
ทีนี้ครอบครัวที่ไปฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ
วันนั้นก็ยอมฉีดไปเสียเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ทีนี้เธอก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเป็นวัคซีนปลอม
เออฉีดไปแล้วมันไม่มีผลต่อการป้องกันเชื้อ

ก็เลยอยากจะเตือนประชาชนว่าเอ้ยระวังไว้นะอย่าไปหลงเชื่อ
ส่วนผู้ที่ฉีดวัคซีนวันนั้นเนี่ย
ก็บอกว่ามีคนชักชวนให้ไปฉีดเหมือนกัน

พอไปฉีดเสร็จเป็นยังไงบ้างมีอาการข้างเคียงอะไรไหม
ไม่มีปกติดีนะคะ
ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงมันเป็นวัคซีนจริงหรือปลอม
แล้วเธอก็บอกว่าเธอก็ไม่เห็นขวดวัคซีนด้วยเหมือนกัน

ทั้งหมดกี่คนคะวันนี้ที่ไป เอ่อทั้งหมดไม่แน่ใจแต่ไปครอบครัวเราสี่คน ครับ มีคนอื่นด้วย ครอบครัวของ พี่ ทางคลินิกแจ้งว่าเป็นวัคซีนตัวไหนคะ วัคซีนเอ่อของโมเดอร์นาแต่ว่าไม่ได้เห็น ขวดยาหรืออะไรเห็นแต่เข็มที่มียาแล้ว อะล่าสุดแล้วนะครับทางสาธารณสุขอำเภอกบินบุรี
เดินทางไปตรวจสอบคลินิกดังกล่าวนะครับ
พบว่ามีการขออนุญาตจัดตั้งคลินิกถูกต้อง
และเจ้าหน้าที่ก็ได้สอบถามเจ้าของคลินิกว่า
มีประชาชนเดินทางมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิดที่คลินิกหรือไม่

ทางเจ้าของแจ้งว่าทางคลินิกยังไม่มีการฉีดให้กับผู้ใดเลย
อ้าวแล้วมันยังไงมันเห็นตรงกับคลิปเลย

อย่างนี้ครับเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมหลักฐาน
เพื่อทำการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไปนะ

หรือว่าหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบให้ดี
เพื่อความปลอดภัยนั่นแหละนะคะ

บอกเลยว่าดูคลิปนี้แล้วขนลุกจริง

จริงครับเตือนเอาไว้ก่อนเพราะมันมีหลายเอฟปิโซด

เอาไปดูตอนแรกของคลิปหลอนคลิปนี้ครับ

หืมมึงเจออะไร

โอ้โหนี่แค่อีพีแรกนะ
นี่ตอนแรกที่ผมให้ดูก็โอ้โหพีค

กระป๋องน้ำอัดลมอยู่มันขยับเองได้
คนถ่ายเขาก็ถ่ายไปสักพักอยู่กีต้าถูกดีดเองเฉย
ทั้งที่เขาอยู่คนเดียวอะ อยู่คนเดียวครับเจ้าของคลิปเขายืนยันเลยว่าเขาอยู่คนเดียวครับคุณชิสาครับ
จริงในบ้านหลังนี้นะคุณผู้ชมเขาอยู่มานานแล้วนะ
แล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยเพิ่งจะมาเจอเรื่องหลอนเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะ
โดยครั้งแรกนะอีพีก่อนหน้านี้นะเรื่องแปลกที่เจอคือว่าภาพวาดที่เขาเขียนเอาไว้ที่ฝาผนังที่เห็นแปะไว้อยู่ มันหล่นลงมา
คือ ภาพที่หล่นลงมาแบบนี้เข้าใจได้นะบางทีกาวมันอาจจะเสื่อมสภาพ
ใช่เป็นไปได้ แต่มันยังมีเรื่องพีคกว่านั้นไงคุณชนะ เป็นไปได้
วันที่เขาตัดสินใจตั้งกล้องถ่ายในห้องนอน คือ เก็บหลักฐานเลย เอา ล่ะ
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง เออเป็นส่วนหนึ่งตรงตรงผ้าปูที่นอน นี่ไงเปิดพัดลมอยู่

มันล่นแบบว่าเหมือนคนดึงอะไม่ใช่เหมือนพัดลมพัดนะ
โอ้นี่ดูดิ โอ้ย โอ้ยคุณ ชนะ
แล้วนอกเหนือจากนั้นนี่ ไม้แขวนเสื้อ

แบบนี้เจ้าของห้องเขาทนไม่ไหวต้องหาวิธีสื่อสารกับวิญญาณ

คล้ายอารมณ์ผีถ้วยแก้วอะวางปากกาไว้
ไหนๆนายก็มาอยู่ห้อง นี้แล้ว แบบนี้นะ ให้ผี เลือกเลย
สีขาวสีขาวนี่คือมาดี
สี แดง คือมาร้ายผม ไม่เห็นเท่านั้นเองนะ
ส่วนสีดำไม่บอก
แล้วให้วิญญาณเลือกว่าเอาปากกาสีไหนดินสอสีไหน

ไม่บอกว่ามาทำอะไรมาดีไม่ดีหรือมากลัวหรือไม่บอก
โอ้โห ร้อนจริง
แล้วคุณผู้ชมมีคลิปล่าสุด อี พี สิบสามนะ
หนุ่มคนนี้เขาถ่ายคลิปเอาไว้ตอนเตรียมเข้านอน
เดี๋ยวเดี๋ยว ว้าย เดี๋ยวก่อน โอ๊ยอะไรเนี่ย ดิฉันขนลุกขอโทษเถอะ เดี๋ยว
คือเรื่องของเรื่องชาวเน็ตที่ไปดูคลิปนี้เขาบอกว่า
เฮ้ยคุณวางที่นอนตรงนี้มันไปบังผีบังทางเดินผีหรือเปล่า
เขาก็สันนิษฐานไปไงตามความเชื่อ
บางคนก็ บอกเอาไป กรวดน้ำไป ทำบุญ เถอะพวกคุณเอ้ย บาง คนบอกเลย พี่พี่ทนอยู่ได้ไง เนี่ยถ้า เป็นเขานะโอ้ ออกไป นานแล้ว ไม่อยู่ แล้ว โอ้โ ห แต่พี่ เขาใจกล้ามากนะคุณชนะ ผมใช้คอมเมนต์มาก เกินไป ซึ่งก็ ผ่านมาวันวัน กว่าๆแล้วผมที่ ผมเนี่ยคอมเมนต์ไม่ได้ ตอบคน ไม่ได้นะ นี่คือ สาเหตุ เออนี่ไงโอ้โฮ คือน่ากลัวจริง ๆนะแล้วใช่ครับ คือหลาย ๆ คนเขาก็เป็นห่วงแหละ เออ แล้วทนอยู่อย่างงี้ได้ยังไง คือถ้าเป็นเรา
ถามตัวเราเองจะทนอยู่อย่างนี้ได้ไหม ใช่ไหม นั่นแหละ ได้ไหมล่ะ มันแล้วแต่คนแล้วกันบางคนก็ใจสู้ ไม่ไหวตั้งแต่ดีดกีตาร์แล้วครับ มัน ก็เห็นเห็นอยู่อะมันไม่มีใครอะ ไปพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองแล้วกันเชื่อไม่ ก็ใช่ไง

ไปไม่รู้สึกตัวแล้ว แต่ไม่กี่นาทีเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาไง แล้วพยายามคว้าเอากระเป๋าสองใบที่วางไว้ข้างๆตัวในกระเป๋ามีเงินที่ใส่ซอง อยู่ใน นั้น เป็น ซองเงินที่เตรียมเอาไว้ถวายพระและเป็นเงินเตรียมเอาไว้ค่าใช้จ่ายรวมๆแล้วทั้งหมดเนี่ยไม่น้อยกว่า อา คงเหนื่อยแหละ ค่ะ อ้อ โอ้โฮ

ก็เอกสารต่างๆอีกหลายรายการ หาย ไปด้วยครับ โอ้โห ทีนี้ ญาติ ก็ตามหาผู้ ต้อง สงสัยนะครับแต่ก็ ยังไม่พบ อีก ทั้งภายในวัด เนี่ยน่าเสียดายนะ ไม่มีกล้อง วงจรปิด เราก็วิ่ง ตาม ทั้งกระเป๋าสองกระเป๋าเลยค่ะ กระเป๋ากระเป๋าสะพายข้างสีแดงใบหนึ่งแล้วก็กระเป๋าแบบ นี้อีก ใบหนึ่งคือเงินใน นั้นที่ว่ากระเป๋าสีดำจะเป็น ซอง ที่ว่าเรา โอ้โหขาด หลักฐาน

เป็นงานศพงานเศร้าอยู่แล้วยังจะมาขโมยเงินเจ้าภาพ
ไปอีกนะคิดบ้างไหมว่าเจ้าภาพเขาต้องเดือดร้อนต้องไปหาเงินมาใช้หนี้หรือ

เสียงสะท้อนของทางผู้เสียหายจากการที่ถูกขโมยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าถ้าใครทราบเหตุการณ์นี้ก็ช่วยบอกหรือว่าช่วยเหลือเขาหน่อยแล้วกันนะคะ ครับ ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะครับไปดูความ

พลายบุญช่วยเขามาจ้า
มาเยือนที่บ้านเลขที่เก้าทับหนึ่งหมู่หนึ่งตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
คือมารอบนี้เหมือนเดิมเลย
มาเอาอาหารแมวไปกิน
โอ๊ยอร่อยเหรอคะติดใจเหรอคะ

คือเคยมาแล้วครั้งหนึ่งจริงก็หลายครั้งแล้วล่ะ
ถ้านับดูหลายคลิปหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตัวนี้เลยพลายบุญช่วยมาอีกแล้ว
โอ้โหมาเวลาคล้ายเดิมด้วยนะกลางคืน

เงี้ยวเงี้ยว

กินอาหารแมวแล้วเสียงเปลี่ยนเลยว่างั้น
จากช้างกลายเป็นแมวไปแล้วมั้ง
คิดว่าตัวเองน่ารักมุ้งมิ้งแบบนี้
เออก็ได้เห็นใจพี่เขาเหมือนกันนะ
แต่ว่าเขาก็อยู่ร่วมกันกับช้างแบบนี้

จะดีที่สุดนะจ๊ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าโอ้โหจะให้ดู
ความเลอะเทอะเลอะเทอะเต็มบ้าน
ฝีมือใครฝีมือใครกันแน่
เอาล่ะช่วงหน้ากลับมาต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ใช่ผมจะได้รักษาใครต่อใครเอาไว้ได้ไงล่ะครับ
ไม่รู้ส่วนตัว เงียบกริบเงียบกริบต้องการจะพูดอะไรต้องการอยากจะถาม
แต่เรื่องราวที่จะเล่าต่อจากนี้เรื่องของความฝันในวัยเด็กไง

ไปดูหน่อยซิว่าเด็กพวกนี้เขาฝันอยากเป็นอะไรครับ
อันนี้คือลูกสาวผมและความเป็นระเบียบเรียบร้อย
พร้อมภาพวาดฝาผนังซึ่งเป็นงานศิลปะของเธอ
และนี่ ลูกชายของผมกับงานศิลปะของเขา
คือการเจาะฝาบ้าน อย่างชาญฉลาด

และนี่คือลูกสาวของผมมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย
มีการวาดภาพบนฝาผนัง นี่คืองานศิลปะของโอ้น่ารัก

เหลือไปเห็นด้านข้าง นี่คือลูกชายของผม นั่นคือ
ชอบแทะฝาผนังบ้านเป็นประจำและได้เจาะผนังเอาไว้อย่างชาญฉลาด
โอ้พ่อบรรยายเป็นสารคดีแบกิวเลยทีเดียว

ไฟแดงจราจรหรือว่านี่มันคือไฟแท็กกันแน่ ติดตามกันด้วยนะรายการต่อไปนะ

ช่วงนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ